ดิฉันเป็นเจ้าของสวนมะลิค่ะปลูกดอกมะลิเอาไว้แบบนี้
ก็ต้องเตือนเกษตรกรผู้ปลูกดอกมะลิเช่นกันว่าระวังหนอนเจาะหนอนชัยนะคะ
ดูแลกันดีเดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้ใช้แล้วค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ยาวจนไปถึงวันที่สิบแปดหรือสิบเก้ากรกฎาคมช่วงนี้ฝนจะตกมากขึ้น
โดยรวมทั่วไทยก็จะตกชุ่มฉ่ำกันหลายพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของประเทศนะคะ
เป็นโอกาสดีในการกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในยามแล้งหรือว่าใช้สำหรับการทำการเกษตรด้วยค่ะ
ดูภาพถ่ายดาวเทียมขณะนี้เป็นเรียลไทม์นะคะ
จะเห็นกลุ่มเมฆฝนปกคลุมอยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศ
แถบภาคอีสานแล้วก็ลงไปถึงกัมพูชาลาวแล้วก็ทางอ่าวไทยด้วยนะคะ
ช่วงนี้ก็มีปัจจัยหลักนะคะก็คือทางด้านลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
รวมถึงหย่อมความกดอากาศต่ำใกล้ใกล้บ้านเรามีหลายหย่อมนะคะ
ลงมาตอนล่างก็มีเหมือนกันแถบแถบทางฟิลิปปินส์อินโดนีเซียก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ทางตอนบนด้วยรวมไปถึงอีกหนึ่งปัจจัยหลักสำคัญ
ก็คือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมฝนประจำฤดูฝนนั่นเองนะคะ
ก็จะพัดผ่านมาทางอันดามันค่ะหอบเอาความชื้นจากทะเลขึ้นบก
บกมีอากาศร้อนร้อนกับชื้นเจอกันก่อตัวเป็นเมฆฝน
จึงทำให้มีฝนตกหลายพื้นที่
ถ้าดูต่อเนื่องจากโมเดลวินดี้นี้นะคะจะทำให้เราได้พอคาดการณ์ว่า
พื้นที่ที่เราอยู่จังหวัดที่เราอยู่นั้นมีฝนตกเวลาใดบ้าง
ดูจากช่วงเช้าไปจนถึงเย็นถึงค่ำนะคะ
จะเห็นว่าช่วงกลางวันเริ่มมีละกรุงเทพมหานครภาคตะวันออก
ภาคกลางตกเล็กน้อยปานกลางบางพื้นที่อาจจะครึ้ม
พื้นที่ฝนจะมาแล้วค่ะแต่ว่าไม่มีต้นไม้ที่จะช่วย
กระจายความชื้นดูดซับความชื้นอาจจะทำให้มีมีฝน
แต่ช่วงเวลานี้ถ้าภาพที่เห็นอยู่นี้คือประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามนะคะ
ดูเหมือนกับว่าฝนจะตกชุ่มฉ่ำในแถบภาคกลางรวมถึงภาคอีสานและภาคเหนือด้วย
ก็เตรียมพร้อมรับมือกันให้ดีช่วงเย็นช่วงค่ำก็จะกระจายกันไปทั้ง
ทางด้านตะวันตกของประเทศแถบจังหวัดตากาญจนบุรีราชบุรี
ภาคตะวันออกและตอนกลางของอีสานเช่นขอนแก่นชัยภูมินะคะ
ส่วนคลื่นฝั่งอันดามันจะสูงหน่อยเลยคุณผู้ชมสูงกว่าอ่าวไทยอย่างชัดเจน
เหมือนคนละฝั่งคนละโลกกันเลยทีเดียวนะคะชาวเรือฝั่งอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูภูมิปัญญาของเกษตรกรนะคะในการเร่งข้าวให้มันโตค่ะ
เขาทำอย่างไรคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะบรรยากาศเขียวขจีมากเลย
ระยะนี้ค่ะแปลงข้าวนาหวานหลายพื้นที่กล้าข้าวก็เริ่มเติมแล้วนะคะ
โดยก็งอกขึ้นมามันไม่ได้มาแค่ข้าวไงคะมาพร้อมต้นย่าหรือวัชพืช
แต่ว่าการที่จะใช้สารเคมีไม่ดีต่อผลผลิตแน่นอน
ชาวนาที่บ้านดอนบมจังหวัดมหาสารคามก็เลยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ด้วยการใช้เครื่องตัดย่านี่แหละค่ะตัดต้นข้าวพร้อมกับตัดวัชพืชไปพร้อมกันเลย
ชาวนาบอกว่าวิธีการนี้จะเป็นเทคนิคในการลดวัชพืช
แล้วก็ทำให้ช่วยให้ต้นข้าวเนี่ยสูงสม่ำเสมอแตกกอได้ดีเหมือนนาดำเลยค่ะ
และทำให้ข้าวสุกแก่พร้อมกันได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วย
ส่วนย่าที่ตัดได้เนี่ยก็ไม่ได้ทิ้งคว่างนะคะ
นำไปเลี้ยงโคกระบือได้ประโยชน์สองต่อเลยทีเดียวค่ะ
ไปดูการช่วยเหลือชาวบ้านกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าคนเลี้ยงปลากระพงในบองบ่อที่จังหวัดฉะเชิงเซาก็เดือดร้อนนะคะ
ทีมงานของคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็ยังคงช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดเจ้าของบ่อปลาร้องขอให้ช่วยเหมาปลายกบ่อหน่อยค่ะ
เพราะว่าปลากระพงตอนนี้เริ่มตายแล้ว
โดยในบ่อนั้นมีปลาถึงสามตันที่รอจับไปขายนะคะ
แต่ว่าช่วงโควิดแบบนี้หาแหล่งซื้อหาคนซื้อยาก
เลี้ยงก็แบกรับค่าไฟค่าอาหารไม่ไหว
ก็เลยต้องยอมขายเหมายกบ่อค่ะกิโลกรัมละเก้าสิบบาท
เหล่านี้ก็ถูกนำไปขายต่อให้กับชาวบ้านตามชุมชนนะคะ
เรียกว่าขายถูกกันขาดทุนนะคะกิโลกรัมละห้าสิบบาท
แต่ก็ได้เป็นการช่วยเหลือกเกษตรกรช่วยเหลือชาวบ้านให้ได้ของดี
ทานปลากันสดแล้วก็มีคุณภาพด้วยนะคะ
ช่วยเหลือกันไปในทุกสถานการณ์ค่ะคุณผู้ชม
ไม่ว่าอากาศจะเปลี่ยนแปลงโรคภัยจะมาอย่างไรเราก็ต้องสู้กันเข้าไว้นะคะ
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรค่ะช่วงนี้อาจจะต้องใช้น้ำกันเยอะหน่อย
ถ้าฝนมาเนี่ยขอให้ยิ้มรับแล้วก็ทำแหล่งกักเก็บเอาไว้นะคะ
เพราะว่าคาดว่าเดือนหน้าสิงหาคมน่าจะมีพายุเข้ามาอีกลูกหนึ่งด้วยค่ะ
เดี๋ยวที่ฉันขอตัวไปดูแลสวนมะลิของดิฉันก่อนนะคะ
เพราะว่าเตรียมรับออเดอร์ไว้เยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ
ลากันไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ